เรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์บ้างดีกว่าหลายคนบอกว่าโดนทุกวัน
โดนวันละหลายรอบก็มี ไปทุกวงการจริงๆแล้วล่าสุดคือตำรวจก็เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยตัวเองนะคะ อ่า
เป็นตำรวจที่อุดรธานีค่ะโดนข่มขู่และยังมีการเบ่งว่าเออยศใหญ่กว่าด้วยนะ

ค่ะ งั้นอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้ส่วนของลูกน้องเนี่ยผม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
แต่ส่วนการดำเนินการผมไม่จำเป็นที่จะต้องรายงานให้ใครทราบนะเพราะว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของผมที่ผมได้รับมอบหมายมาจากผู้บังคับบัญชา อื้อ ฮือนี่อะ
เขาบอกเขากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะอันนี้ฝั่งแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เป็นคนพูดนะ
ตำรวจเป็นคนรับสายนะแหมแล้วพูดน่าเชื่อถือเชียว
ใช่ค่ะนี่เป็นคลิปที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างตัวเองว่าเป็นสารวัตรนะมาข่มขู่ตำรวจเนี่ยค่ะ
ตำรวจจริงด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งลูกน้องไปดูที่โรงพัก
กำชับให้ทำคดีดีมีอะไรพาดพิงไปถึงเขาหรือไม่
จะเข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์สอนบัวรองสารวัตรสอบสวนส ภบ้านผือ อุดรธานี เนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ค่ะ เพราะว่า มีนางสาว เอนาม สมมุติ ชาวอำเภอบ้านผือมาแจ้งว่า ได้ครับได้ ไม่กล่าวหากล่าวหาได้เลย ที่จะกล่าวหาหรือ ดำเนินการ กับตาม ที่แจ้ง
เธอถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อ้างตัวเป็นตำรวจยศสารวัตรอยู่ที่สภ.เมืองพะเยา และโทรมาบอกว่าเธอเกี่ยวข้องกับการทำผิดกฎหมาย
ใช้ทั้งคำพูดข่มขู่แล้วก็คุกคาม แล้วก็มีการขอข้อมูลส่วนตัวของเธอเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีธนาคารจะไปตรวจสอบ
หลังจากให้ข้อมูลไปแล้วชายที่อ้างตัวเป็นสารวัตรยังโทรมาอีกบอกให้โอนเงินด้วยแต่เธอไม่โอนค่ะ
คิดว่าไม่ใช่ตำรวจแน่ก็เลยโทรมาที่โรงพักมาแจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
นางสาวเอเนี่ยกำลังเล่าเรื่องนี้อยู่เลยกำลังเล่ารายละเอียดให้ร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์ฟัง
ปรากฏว่าโทรศัพท์เข้ามาหาเธออีก
ทีนี้ร้อยตำรวจโทอดีศักดิ์ก็เลยเป็นคนเอาโทรศัพท์มาคุยแทนไง

อืมก็รับสายแทนปลายสายเป็นเสียงผู้ชายอ้างเป็นตำรวจระดับสารวัตร
บอกว่าเนี่ยมีผู้เสียหายมาแจ้งความนะเพราะนางสาวเอไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน

ร้อยตำรวจโทอดีศักดิ์ก็เลยตอบกลับไปว่า
ไม่เป็นไรอยู่โรงพักแล้วเดี๋ยวจะรับแจ้งความเอง

มีการถามกลับด้วยว่าแจ้งอะไรเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่า

ก่อนจะถามชื่อและยศของตำรวจคนนี้กลับด้วย
แล้วก็บอกว่าจะส่งลูกน้องมาดูที่สพบ้านผือเลยนะ

ร้อยตำรวจโทอดีศักดิ์บอกว่าฟังจากน้ำเสียงแล้วไม่ใช่ตำรวจหรอก
เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจจริงจะไม่มีการโทรมาแบบนี้

จะต้องมีเอกสารทางราชการแจ้งไปยังบุคคลนั้นไม่มีการโทร
เมื่อพยายามขอเบอร์โทรกลับปฏิเสธสิคะ
และยังมีการใช้ถ้อยคำข่มขู่อีกนะฟังหน่อยค่ะ
เหมือนเขาจะพยายามข่มขู่ผมด้วย

ผมอย่างผมเนี่ยส่วนตัวก็เคยโดนสามครั้ง
ทั้งโทรศัพท์โทรมาหา
แต่ทุกครั้งเนี่ยก็ไม่ได้พูดกันนาน
ก็ คุยกันสองสามคำ
เขารู้ว่าเป็นตำรวจเขาก็ตัดสายทิ้งไปเลย
แต่รอบนี้นะครับนอกจากจะไม่ตัดสายทิ้งแล้ว
ยังพูดจาเชิงข่มขู่

ไปยังปลายทางที่สพเมืองพยาวไม่ปรากฏ
บุคคล ที่ ถูกระบุว่าเป็นข้าราชการตำรวจยศดังกล่าว
ดูสิแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ยังทำให้ตำรวจถึงกับภาวะ
คือแทนที่บอกว่านี่เป็นตำรวจนะแทนที่จะกลัวแล้ววางไม่วางด้วย
อ้างตัวเป็นสารวัตรยศใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ไปอีกนะคะ
พร้อมกันนี้ร้อยตำรวจเอกอดีศักดิ์ยังฝากเตือนว่าถ้ามีใครโทรมา

ตั้งสติค่ะเพราะว่ามิจฉาชีพจะออกอุบายว่าไปเกี่ยวข้องเรื่องผิดกฎหมาย
มีของตกค้างมีการฟอกเงินหลอกให้โอนเงิน
ซึ่งอันนี้เป็นขบวนการสร้างความเดือดร้อนห้ามโอนเงินเด็ดขาด
เพราะหลงเชื่อเมื่อไหร่ก็ศูนย์แน่นอนตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพไปเลยนะคะ
ปกติก่อนหน้านี้เขาเคยมีแคมเปญตั้งสติก่อนสตาร์ทใช่ไหม
อันนี้ตั้งสติก่อนโอนนะจ๊ะ เออ นะคะ ระวังกันหน่อยคุณผู้ชม